ดวงช่วงนี้จะรุ่งจะร่วงรักเลิศหรือรักร้าว
คุณมีสิทธิ์เลือกชะตาของคุณเอง
แค่คุณคิดในใจแล้วไพ่จะสื่อสารกับคุณ
ให้เอมมี่ทำนายทายรัก
ทำนายทายทักกับทำนายไทยรัฐ